รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันนะคะ
เสียงอยู่ในพอดแคสต์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้พี่อ้อยไปอยู่ที่งานมหกรรมหนังสือที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะ
ปีนี้มีหนังสือตัวเองออก แอบโปรโมทซะเลย
ชื่อหนังสือคือส่งกอดแน่นๆให้นะ
มันบันทึกเอาไว้อะค่ะว่าครั้งหนึ่งขนาดกอดเนี่ยยังต้องส่งให้แก่กันและกันเลย
ช่วงโควิดกอดกันแน่นเหมือนเดิมไม่ได้
แต่ตั้งใจว่าอยากจะส่งกำลังใจให้กับหลายๆคนกอดทำให้รอดจากทุกสิ่งค่ะ
แล้วก็ตั้งใจเหมือนกันเช่นสารบัญตั้งแต่ หน้าหนึ่งยันหน้าสุดท้ายของสารบัญเป็นคำคมทั้งหมดนะคะ
ข้างในจะเล่าให้ฟังว่าไอ้คำคมที่อยู่ในหน้าสารบัญเนี่ยมันมาจากเรื่องอะไรมันเกิดอะไรขึ้นหรือ
ทำไมถึงคิดประโยคนี้และมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ฝากนะคะเผื่อว่าใครก็ตามอยากจะลองอ่านดูนะส่งกอดแน่นๆให้นะ
ถ้าใครที่บอกว่าเวลาอ่านหนังสือพี่อ้อยเหมือนได้ยินเสียงอันนี้ไม่ใช่แค่ได้ยินเสียงค่ะ
ส่งกอดไปทุกตัวอักษรด้วยนะคะอะไปเจอกันได้ที่มหกรรมหนังสือที่ศูนย์เศรษฐกิจนะคะ
วันนี้เช่นกันมีคำถามที่มีน้องส่งเข้ามาเวลาที่ได้อ่านคำถามของหลายๆคน
อ้อยไม่เคยคิดว่าฉันเก่งกว่าเธอไม่เลยไม่มีใครเป็นกูรูความรักค่ะ
เพราะความรักมันอยู่ที่ใครตั้งสติได้ก่อนใครเท่านั้นเองแต่ความรู้สึกอันหนึ่งคือขอบคุณความไว้วางใจ
เป็นคำถามที่น่าสนใจจริงมันให้วิธีคิดกับหลายคนมากนะคะ
ติดตามได้ทุกอาทิตย์แบบนี้เลยค่ะทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐออนไลน์

สวัสดีครับผมชื่อปอนะครับอยากจะขอใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยระบาย
แล้วก็ขอคำปรึกษาจากพี่อ้อยครับก่อนจะเข้าเรื่องผมมีคำถามอยากถามพี่อ้อยหน่อย
คือผมเคยได้ยินหลายๆคนเขาพูดว่าเป็นผู้ชายไม่ควรเอาผู้หญิงไปพูดเสียเสียหายหาย
แต่ถ้าหากผู้หญิงเอาผมไปพูดเสียหายบ้างเพื่อให้ตัวเองดูดีและดูน่าสงสาร
ผมควรจัดการเรื่องนี้ยังไงดีครับพี่
ถ้าน้องถามขึ้นมาตั้งแต่ต้นนะพี่อ้อยจะมองมองอย่างนึงว่า
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ไม่ควรเอาเรื่องราวความรักที่ผ่านไปไปพูดในทางเสียเสียหายหายค่ะ
อันนี้ไม่ได้อยู่ที่เพศเพราะตอนรักกันรู้กันอยู่สองคน
เมื่อไหร่ก็ตามที่ความรักพังลงแล้วพยายามจะไปหยิบเรื่องราวที่
เพราะคนนั้นเป็นแบบนี้ให้เธอฉันเลยต้องเลิกกับเขา
จริงไม่จริงอันนั้นส่วนหนึ่งนะคะแต่เรื่องแบบนี้มันไม่เห็นจำเป็นต้องไปขุดคุย
เราเป็นคนแบบไหนกันแน่นะทำไมอะตอนรักกันดีๆไม่เห็นมีใครพูดถึงแต่พอเลิกกันเสร็จปั๊บ
เราพยายามใส่ไฟอีกฝ่ายหนึ่ง
ไม่รู้นะในมุมพี่อ้อยมั้งพอมันผ่านมาถึงวัยนี้

การที่คนคนนั้นเล่าอะไรให้คนอื่นฟัง
การเล่านั้นไม่ใช่แค่เล่าเนื้อหา
แต่มันบอกทัศนคติของคนเล่าด้วย

ตั้งแต่มัธยมต้นจนจบมหาวิทยาลัย

เรียนด้วยกันกินข้าวไปไหนมาไหนด้วยกัน

เราเป็นแบบนี้จนเข้าปีหนึ่ง

เธอเริ่มขอไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนผู้หญิง

ตกเย็นแฟนโทรให้ไปรับที่ไหนก็
ในช่วงตอนที่เป็นแฟนกัน

เฮ้ยทำไมมึงน่าสงสารจังวะเฮ้ยคำถามแบบนี้อะไรคะเนี่ย โอ้โหน้องเขาพิมพ์มาหมดเลยนะ ไอ้ควายโง่เหมือนกันนะมึงอะนี่คือสิ่งที่เพื่อนๆพูดกับน้องนะคะคำพูดทำนองนี้พูดขึ้นมาบ่อย

ตอนนั้นผมก็ไม่เข้าใจว่าเกิดจากอะไร

ด่าไปด่ามาจบที่คำว่าผมมันโง่
และอยู่เธอก็บอกเลิกผมเลย
งงนะครับสมัยก่อนทะเลาะกันจะเป็นจะตายไม่เคยขอเลิก
แต่ครั้งนี้แค่เรื่องสั่งข้าวให้ไม่ถูกใจนิดเดียว
เธอกลับขอจบความสัมพันธ์
ผมพยายามง้อขอคืนดีแต่เธอไม่ให้โอกาสผมเลย
กันไปไม่นานเธอก็เปิดตัวคบคนใหม่
ซึ่งตอนนั้นผมเฮิร์ตมากกินเหล้าทุกวัน
และตอนนั้นเนี่ยก็มีคนเข้ามาชอบผม
ผมก็เลยตัดสินใจไม่ยากที่จะคบกับผู้หญิงที่เข้ามา

พอผมเริ่มดีขึ้นหลังจากที่คบผู้หญิงคนอื่นไปสักพัก
เพื่อนผู้ชายในกลุ่มก็มาเฉลยให้ฟังว่า
ทั้งกลุ่มเนี่ยรู้ตั้งนานแล้วนะ
ว่าแฟนผมเนี่ยคบซ้อนกับผู้ชายอีกคนมาสักพักแล้ว
ที่เธอบอกว่าไปทำกิจกรรมไปหาเพื่อนผู้หญิง
จริงเขาเห็นกันหมดแล้วว่าแฟนผมไปกับผู้ชายคนนั้น
ก็ให้ผมไปรับด้วยนะแต่ไม่มีใครกล้าบอกผม
เพราะเขาอยากให้ผมรู้เองสุดท้ายผมก็โง่อยู่ดี

ตั้งแต่ผมเลิกในครั้งแรกเพื่อนสมัยมัธยมค่อนข้างตกใจ
ไม่มีใครเคยถามว่าเฮ้ยทำไมเลิกกัน
เพราะเขารู้อยู่แก่ใจเพราะเขาเห็นไงคะ
แต่กลับมาพูดกับผมว่าเฮ้ย ใจร้ายหรือเปล่า
เลวเองหรือเปล่า คบซ้อนจะถูกจับได้หรือเปล่า
พอถามว่ารู้มาจากไหนทุกคนก็พูดแค่ว่า
แฟนเก่าแกเล่าให้ฟังทุกคนสงสารแฟนเก่าผมมาก
แต่เดี๋ยวนะผมถูกนอกใจนะ
แต่ผมก็ไม่เคยพูดอะไรให้เธอดูไม่ดีสักครั้งเดียว
ผมเงียบจนผ่านไปสองปีเรียนจบ
วันหนึ่งแฟนเก่าผมไลน์มาหาถามสารทุกข์สุขดิบ
และเธอก็บอกผมว่ายังคิดถึงผมนะไม่มีใครดีเท่าผมเลย
คำพูดดีมากมายเอามามอบให้ผมสุดท้ายก็ขอโอกาส
ตอนนั้นผมโสดและยอมรับว่ายังรักเธออยู่ก็เลยเลือกให้โอกาสเธออีกครั้ง
ในช่วงที่เรากลับมาคบกันอีกครั้งผมก็ต้องกลับมาดูแลงานของครอบครัว
คือบ้านผมเปิดร้านก็เลยต้องรับผิดชอบจนไม่ค่อยมีเวลา
ช่วงนั้นเนี่ยเธอจัดการหิ้วกระเป๋าย้ายมาอยู่กับผมเลย
งานประจำของเธอคือการนั่งเฝ้าผมครับ
ผมรู้สึกไม่โอเคเลยที่เธอมานั่งเฝ้าผมทั้งวันไม่ไปหางานทำ
ซึ่งพอนั่งเฝ้าไม่มีอะไรทำเธอก็จะหงุดหงิดหาว่าผมไม่มีเวลาให้
พานไปลงกับข้าวของในห้องเธอทำมันบ่อยมาก
ผมก็ได้แต่อดทนแล้วก็ง้อเธอทุกครั้ง
โหมันเป็น ความสัมพันธ์ที่ toxic มากๆเลยนะคะ
หนักสุดเธออารวาสเพราะผมไม่ยอมพาเธอไปเที่ยว
ทำลายข้าวของทำเสียงดังโครมครามทั้งที่ครอบครัวของผมก็อยู่
ไม่มีความเกรงใจ ผมเลยตวาดว่า
เฮ้ยไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอนอกจากเฝ้าผมอะ
ผมมีหน้าที่การงานนะไม่ได้เหมือนเธอ
งานการก็ไม่คิดจะหาทำและยังมาสร้างภาระให้ผมอีก
วันนั้นเธอโกรธผมมากนอกจากจะทำห้องผมเละแล้ว
เธอเข้ามาตบตีผมแล้วก็ขนข้าวของตัวเองออกไปตอนตีสอง
ซึ่งทำให้ผมปฏิญาณกับตัวเองเลยว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
ผมจะไม่รับผู้หญิงคนนี้กลับเข้ามาเป็นแฟนอีก
และจากวันนั้นเธอก็ไม่ติดต่อผมอีกเลย
เวลาผ่านไปเกือบสองปีผมได้ยินข่าวคราวจากเพื่อนมัธยมว่า
เธอกำลังจะแต่งงานตอนนั้นรู้สึกดีใจกับเธอนะครับพี่
เพราะเธอเคยบอกว่าเธออยากแต่งงานและมีลูกแต่ก็ยินดีได้ไม่นาน
เมื่อผมรับรู้จากเพื่อนมัธยมว่าหลังจากที่เราเลิกกันรอบสอง
เธอไปร้องไห้เสียใจกับเพื่อนมัธยมและเล่าว่าผมน่ะไล่เธอออกจากบ้าน
และผมชอบทำท่ารำคาญชอบต่อว่าเธอ บางทีผมเครียดกับงาน
ก็มาอารวาสใส่เธอ ซึ่งผมสาบานเลยว่าผมไม่เคยทำ
ถ้าสิ่งที่เธอเล่ามันแค่กลุ่มผมตอนมัธยมผมจะไม่ว่า
แต่ตอนนี้เพื่อนมัธยมที่รู้จักผมรับรู้ความเลวของผมแบบที่เธอสร้างไปหมดแล้ว
เพราะตอนนัดมิตติ้งกับเพื่อนเธอก็พูดถึงผมในแง่นี้
ทุกคนสงสารเธอเห็นใจเธอมากแต่ผมกลายเป็นจำเลยที่ผิด
เพราะผมไม่เคยพูดความจริง แต่ดูที่เธอทำกับผมสิครับ
ตอนนี้เพื่อนๆมองผมว่าเป็นคนเลวไปหมดแล้ว ผมรู้สึกไม่โอเคเลยครับพี่อ้อย
ผมกลายเป็นคนเลวทั้งที่ผมไม่ได้ทำผมควรจะไปแก้ตัวให้ตัวเอง
หรือจะเงียบต่อไปแบบนี้ดีครับที่ผมมาถามพี่อ้อย
เพราะเดือนหน้าผมมีนัดมิตติ้งกับเพื่อนมัธยมซึ่งผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มาด้วย
พี่อ้อยว่าผมควรจะพูดแก้ตัวดีไหมหรือต้องพูดยังไง
หรือผมควรจะปล่อยเรื่องนี้ไปให้คนคิดไปว่าผมเลวแบบนี้ไปเรื่อย
รบกวนพี่อ้อยตอบคำถามนี้ทีครับขอบคุณครับ
หนักหนาอยู่นะเข้าใจความเจ็บปวดของน้องปอนะคะ
ถูกกล่าวหาในสิ่งที่เราไม่ได้ทำเป็นใครก็ช้ำนะ
แต่นอกจากความช้ำเราอาจจะผนวกความแค้นลงไปด้วย
แต่น้องปอเชื่อเถอะการล้างแค้นที่สะสมที่สุดค่ะ
คือการอย่าไปให้ราคากับปากของเขาและอย่าให้เขามีผลอะไรต่อใจของเราอีก

คนร้ารานค่ะจะยิ่งทรมานถ้าเราไม่ร้อนรน
การที่แฟนเก่ายังคงปั้นเรื่องเล่าให้คนนั้นคนนี้ฟัง
คือใจเขาคงพังไม่ใช่น้อยแหละทั้งเสียหน้าทั้งเสียใจ
แล้วก็โทษอีกฝ่ายเข้าไว้ อาจจะทำให้ความเสียใจหรือเสียความมั่นใจของตัวเธอนั้นน้อยลง
มันก็เลยกลายเป็นการลบปมชีวิตของเธออีกแบบนึงนะคะ
ทุกอย่างมันผ่านไปตั้งสองปีแล้วคือถ้าบังเอิญว่าเรื่องนี้มันเพิ่งเกิดนะ
อ้อยจะบอกว่าปอลองอธิบายก็ได้นะ
แต่บังเอิญว่ามันผ่านไปถึงสองปีอะค่ะไม่รู้สิไม่เห็นต้องเดินกลับไปรื้อ
คนอาจจะมองแบบนั้นนะคะเธอคนนั้นเนี่ยมีครอบครัวไปแล้ว
จบได้จบเถอะในมุมพี่นะ ปากของใครก็ทำให้เราเป็นอย่างที่เราไม่ได้เป็นไม่ได้
น้องไม่ใช่แบบนั้น จะมีคนอื่นมาพูดพูดพูดพูดพูดสร้างจิตวิทยาหมู่ แล้วทุกคนจะคิดว่าน้องเลวเลวเลวเลว
พี่ว่าโตๆกันแล้วก็ไม่น่าถึงขนาดนั้นนะ เวลาเลิกกันนะคะ คนสองคนเท่านั้นที่รู้
คนที่ชอบเอาความแย่ของอีกฝ่ายไปพูด ต่อให้เป็นเรื่องจริงยังไงก็แย่นะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ยิ่งหากว่าเธอคนนั้นนะ ปั้นเรื่องไปเล่า
มันจะยิ่งทั้งน่าเศร้าและน่าสงสาร คงทรมานใจน่าดูเลยเนอะ
พี่อยากให้ปอก็เมตตาเธอสักนิดก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าถ้าหากมีเพื่อนมาถาม
อ้อยว่าน้องตอบได้นะ ไม่ต้องตอบหมดก็ได้ค่ะ แต่ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
เช่น อ๋อ เขาเล่าแบบนั้นเหรอ อืม อืม อืม ก็โอเคตามนั้นน่ะ
เราเป็นผู้ชายพูดอะไรมากไม่ได้ แต่ถ้าฟังเราเล่า เดี๋ยวมันจะกลายเป็นหนังคนละม้วน
อย่าเล่าเลยดีกว่าเนอะเขามีชีวิตครอบครัวไปแล้วจบนิ่งๆสง่างามกว่า
ฟังแค่นี้คนที่ฟังอยู่ก็พอจะรู้แล้วนะคะว่าสิ่งที่เพื่อนเขาได้ยินมาจากผู้หญิงคนนั้น
ต้องหารครึ่งหรือเปล่า แฉไปแฉกลับไม่มีผลดีต่อใครเลย
เราก็แมนพอที่จะไม่เหยียบย่ำซ้ำเติมคนที่มโนสร้างซีนให้ตัวเองน่าสงสาร
และเอาเข้าจริงนะคะคนทุกคนก็อยากเป็นตัวเอกในชีวิตของตัวเอง
ฟังปัญหาความรักของใครๆพี่ถึงต้องเผื่อใจไงว่านี่คือการเล่าจากมุมเดียว
และน้อยคนนักจะสารภาพตามตรงว่าเราผิดตรงไหนเราแย่ตรงไหน
เรามีข้อบกพร่องอะไรที่ทำให้ความรักครั้งนี้มันเดินต่อไม่ได้
เลยต้องทำใจให้กลางๆค่ะว่าปัญหาความรักไม่มีใครผูกขาดความผิดแต่เพียงผู้เดียว
ต่างฝ่ายต่างก็ไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะปอ เราต่างเคยทำร้ายคนที่เรารักอย่างไม่ได้ตั้งใจ
ก็คิดแค่ว่าก็ทำดีที่สุดแล้วว่าแต่ดีของเรา อาจจะไม่ใช่ดีของเขา
ก็ให้ถือว่ามันไม่พอดีกันก็เลยต้องเลิกกันแบบนี้
และไม่ต้องห่วงค่ะลืมตาตื่นขึ้นมาอีกวันเราก็ห่างอดีตไปอีกวัน
ไม่มีใครสนใจเรื่องของเราไปตลอดชีวิตหรอกปอ ไปงานมิตติ้งกับเพื่อนๆ แฮปปี้เลย
ไม่ต้องร้อนตัวไม่ต้องออกตัว แต่ถ้ามีใครถามก็จะเล่าแบบสง่างาม
ไม่ได้แฉแค่บอกว่าถ้าฟังเรื่องรัก ต้องฟังความสองข้างนะเพื่อนเราพูดได้แค่นี้
อย่าตัดสินใครแบบที่ยังไม่ได้เห็นทุกมุมแล้วกันนะเพื่อนนะ
แค่นี้ก็เพียงพอที่จะไม่ทำให้ใครเสียหายแถมแก้ต่างให้ตัวเองได้ไกลๆด้วย
แต่ถ้าน้องไปตั้งหน้าตั้งตาเล่าเล่าเล่าเขาอาจจะมองก็ได้นะคะว่า ปอเองเป็นฝ่ายที่ไม่จบ
ทั้งที่ผู้หญิงคนนั้นคบคนอื่นไปแล้วย้ำอีกทีไม่มีใครสนใจเรื่องเราไปตลอดชีวิตของเขาค่ะ
วันนี้มีเรื่องเยอะแยะมากมายให้ไปดราม่า เดี๋ยวก็มีเรื่องอื่นค่ะ
แฟนเก่าแปลว่าหมดเวลาของเราทั้งคู่แล้ว ยิ่งรื้อฟื้นยิ่งเสียเวลา
ตอนนี้หาอะไรดีๆทำชดเชยวันเวลาแย่ๆที่เคยผ่านมาพี่ว่าดีกว่าเยอะเลย
คือไม่รู้นะอันนี้มุมพี่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าน้องลองฟังสิ่งที่พี่ตอบไป
ประกอบการตัดสินใจได้ทุกการตัดสินใจเป็นสิทธิ์ของน้อง
แค่พี่อ้อยรู้สึกว่าถ้าเราไม่จบมันจะกลายเป็นว่าเราไปรื้อรื้อรื้อ
ที่สำคัญพอมันผ่านไปสองปีมันเหมือนไม่ใช่ไม่ใช่จังหวะดีๆที่เราจะมาแก้ตัวแล้วอะค่ะ
นะคะอันนี้ฝากไปยังหลายๆคนด้วยนะคะตอนรักก็รักกันสองคน
ตอนเลิกกันคนสองคนเท่านั้นที่รู้ว่าทำไมถึงเลิกกัน
และคนดีๆเขามักจะไม่ไปเอาความรักครั้งที่ผ่านมาและเอาไปแฉให้คนอื่นฟัง
จะทำเพื่ออะไรก็ตามทีไม่มีผลดีต่อใครเลย
ทั้งคนที่เรากล่าวถึงหรือแม้แต่ตัวเองที่ไปเล่า
คนอื่นเขาจะมองว่าเออทำไมเนี่ยเอาเรื่องนี้มาเล่าทำไมอะ
ตอนที่คุณรักก็เป็นเรื่องส่วนตัวตอนเลิกกันทำไมทำให้มันเป็นเรื่องส่วนรวมล่ะ

และทุกวันอาทิตย์เรามาเจอกันตรงนี้เหมือนเดิม
ดูแลทั้งกายและใจให้แข็งแรงนะคะ
ถ้ามีเวลาคงจะได้เจอกันพี่อ้อยจะเซ็นหนังสือให้นะ
กอดแน่นๆให้นะไม่ว่าจะเจอกับเรื่องอะไรก็ตามที

วันนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร